คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาช่วงเวลาตีสามนะฮะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะครับว่ามีหนุ่มจิตหลอนอายุ สามสิบ ปีเกิดอาการคุ้มคลั่งคุณ
ใช้มีดจ้วงแทงแฟนสาวแทงเข้าไปตรงจุดสำคัญนั่นก็คือบริเวณคอ
จนทำให้แฟนสาวเสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมฮะก็เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นตำรวจสนประเวทตรวจสอบบ้านพัก
ชั้นบริเวณชุมชนริมคลองประเวทฝั่งเหนือซอยอ่อนนุษย์ห้าสิบ
แขวงประเวทเขตประเวทกรุงเทพนะครับนี่เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้
ภายในห้องนอนชั้นสองพบศพของนางสาวเมธินีอาดำอายุแค่ยี่สิบเจ็ดปี
หงายอยู่บนเตียงมีผ้าห่มคลุมทับแล้วก็มีเลือดออกจำนวนมากครับ
ตามร่างกายมีบาดแผลถูกทำร้ายในลักษณะถูกของมีคมแทงบริเวณลำคอ
อันนี้คือจุดสำคัญนะฮะแล้วก็พบด้ามมีดปลายแหลมตกอยู่หนึ่งด้าม
เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับส่วนผู้ก่อเหตุฮะ
ก็คือนายทิติดุษณีอายุสามสิบปีเป็นแฟนของผู้เสียชีวิต
ยังอยู่ในอาการคุ้มคลั่งนี่คุณคนถอดเสื้อเนี่ยครับ
พูดจาวกไปวนมาครับตำรวจและญาติช่วยกันพูดเกลี้ยกล่อม
แล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้นำตัวไปที่สนประเวทนะครับ
แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าลูกชายและผู้เสียชีวิตเนี่ย
หากันมานานหลายปีแล้วโดยฝ่ายหญิงเปิดร้านเสริมสวย
ลูกชายมีอาการจิตหลอนหูแว่ว
มักจะได้ยินเสียงคนสั่งให้ทำอะไร สั่งนั่นสั่งนี่อยู่เสมอนะฮะ ค่ะ
เป็นแบบนี้มาตั้งแต่สามปีก่อนก็คือปีหกสอง
เคยพาไปรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลวิพารามครับ
แต่ครั้งล่าสุดแม่เพิ่งโทรตามให้ลูกชาย

แล้วก็พักอยู่บ้านนี้ได้สามวันเอง

แม่ก็สังเกตเห็นว่าอาการป่วยทางจิตของลูกชายเนี่ย

อาการหนักนะฮะจนถึงขั้นจำคนในครอบครัวไม่ได้นะครับ

ได้นั่งกินเนื้อกระทะกับครอบครัวแล้วก็แยกย้ายกันไปนอน
ไม่มีใครได้ยินเสียงทะเลาะวิวาดกันนะครับ
กระทั่งลูกชายเดินออกมาจากห้องนอนชั้น
สองแล้วพูดกับแม่บอกว่าได้ทำร้ายแฟนสาวแล้ว
ทีนี้ก็เดินกลับขึ้นไปบนห้องนอน
แล้วก็ยังอยู่ในลักษณะอาการหลอนหวาดระแวงตลอดนะครับ
ซึ่งแม่ก็ไม่กล้าขึ้นไปดูไงคุณไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เช้านี้แม่จะพาลูกชายไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดปฐุมธานีอยู่แล้วเชียวเพื่อรักษาอาการป่วยทางจิต
แต่ก็มาเกิดเหตุสลดซะก่อนนะครับ
เบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างการรอสอบปากคำผู้ก่อเหตุอีกครั้ง
เนื่องจากยังมีอาการพูดจาวกไปวนมา
แล้วอาจจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
ก็ต้องดูเรื่องของอาการทางจิตหรือจิตเวทด้วยนะครับ